มาดูเรื่องที่สาวหล่อคนหนึ่งเขาบอกว่าเขางงเขาไม่เข้าใจ
ก็ไม่เคยมีปัญหากับใครแต่ขับรถไปจู่มีผู้ชายสองคนค่ะ
มายืนดักอยู่กลางถนนแล้วหลังจากนั้นพุ่งเข้ามา
คว้ากุญแจรถของเธอให้เธอวิ่งตามแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอด้วย

เอาหาเรื่องเขา
ชิบหายแล้วปืน

ไม่รู้นั่นน่ะโทรศัพท์เรา

ฟังดิ เอามา

จบแล้วพอแล้วค่ะพี่ ส่งให้

แล้วผู้เสียหายที่เป็นสาวหล่อ
จะได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงที่ตามหาโทรศัพท์ตัวเอง
เอาโทรศัพท์เรามาเขาใช้คำดีด้วยนะ

เขาก็ยังงงอยู่เลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
แต่เกิดขึ้นที่ซอยสุพรรณตำบล

จอดดักหาเรื่องคนที่ผ่านไปผ่านมาในซอย
และช่วงนั้นสาวหล่อคนนี้ขับรถผ่านมา

เห็นคนดักก็ต้องจอด
พอเธอจอดเปิดไปถามว่า

ในสองคนเอื้อมมาดึงกุญแจรถเธอออกไป
และเอาโทรศัพท์มือถือของเธอไปด้วย
เธอก็ลงจากรถเลยค่ะจะไปตามจะไปเอาคืน
คือตอนแรกชายทั้งสองคนขู่ว่าจะยิงด้วยนะ
แล้วก็ไม่ยอมคืนโทรศัพท์กับกุญแจด้วย
เธอก็เดินตามไปค่ะแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย
แต่ช่วงนั้นมีพลเมืองดีมาค่ะ
ขับรถกระบะผ่านมาแล้วก็จอดลงมาช่วยเหลือเธอพอดี
เธอก็เลยได้คืนทั้งหมดทั้งกุญแจรถและโทรศัพท์มือถือ
หลังจากนั้นชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เธอก็ขับรถไปหาหมอแล้วก็ไปแจ้งความผลการตรวจร่างกายค่ะ
มีบาดแผลฟกช้ำหลายแห่งก้นกบหักด้วย

ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวชายเมาทั้งสองคนมาสอบสวน

คำถามที่ยังติดอยู่ในใจเธอคือ ใครอะ แล้วทำ ทำไมอะ อืม เออใคร

ไม่ค่ะมายืนดักอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ